ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปั๊มน้ำมันเป็นคลิปออกมาแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเก๋งคันหนึ่งสีเขียวแต่งซิ่งด้วยค่ะ

พอเสร็จแล้วเนี่ยคุณลุงที่เป็นเด็กปั๊มเนี่ย

เพราะว่าขับหนีไปเลย
ก็มีคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์ นะคะ ครับ
สุดท้ายมีคนมาแสดงตัวเป็นเจ้าของรถค่ะ

จ่ายเงินให้กับปั๊มน้ำมันนะคะ

เพราะว่าเจ้าของรถเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนขับ
วันนั้นมีคนเอารถเขาไปขับ

อันนี้คือคลิปที่เป็นคลิปล่าสุดที่มีการโพสต์ออกมานะคะ
มันก็กลายเป็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอีกเรื่องหนึ่งอีก

จริงแล้วต้นเหตุมันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
บนถนนสุขสวัสดิ์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ

พนักงานหญิงในปั๊มเขาเอาภาพจากกล้องไปให้เพื่อนชายเขา
เอาไปโพสต์ในโลกออนไลน์จน
เจ้าของปั๊มเจ้าของรถเนี่ยก็มาแสดงความรับผิดชอบจ่ายเงินหนึ่งพัน
ค่าน้ำมันแล้วก็ขอโทษคุณลุงที่เป็นเด็กปั๊ม

รุ่นน้องอีกคนเอารถมาขับ นะคะ
เจ้าของรถเก๋งเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปโพสต์
บอกว่าใครที่เอาภาพไปเผยแพร่นะคะ เดี๋ยวจะ

เขาเป็นลูกหลานกำนันดังในพื้นที่เนี่ยค่ะ
แล้วมันกลายเป็นเรื่องบานปลายจนถึงขั้นมีการนัดมาเคลียร์กัน

ตอนลงไม้ลงมือก็มีการไลฟ์ด้วย

ทีมข่าวของเราวันนี้ไปพบกับนายวร
เป็นคนลงคลิปนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาตัดสินใจเอาคลิปไปลงเพราะสงสารคุณลุงที่เป็นเด็กปั๊ม
แล้วเขาก็เคลียร์กับพี่สาวของเจ้าของรถเก่งแล้ว

ข่มขู่พนักงานปั๊มอ้างว่าเป็นลูกหลานกำนัน
และแจ้งความจะแจ้งความพรบคอมพิวเตอร์
วันนั้นเนี่ยเขาก็นัดกับคู่กรณีไปนัดกันที่ปั๊มนี้แหละค่ะ
แต่คู่กรณีเนี่ยขับรถออกไปก่อน
เขาขับตามไปแล้วถามว่าพูดข่มขู่พนักงานจริงหรือเปล่า
แล้วมันก็เป็นไปอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

เข้าไปถามว่าเออได้พูดไหม
ได้พูดไหมก็คือตามที่ไลฟ์สดไปเลยครับ
มีการโพสต์ข่มขู่หรือโทรมาข่มขู่ก่อนใช่ไหมครับ

รับรับสารภาพผิดมาว่าได้ทำจริงอะไรจริง
เพราะว่าเบอร์ที่โทรมาหรือว่าเฟสที่ทักมาพูดคุยอย่างนี้
ก็คือเป็นเฟสน้องชัดเจนแต่น้องก็ปฏิเสธอย่างเดียว
แล้วตอนนั้นก็คือลักษณะน้องเหมือนคนเมาอะไรสักอย่างครับ
ก็ไม่รู้ว่าเมาอะไรพยายามจะขับรถหนี
ตอนนั้นก็มีแบบว่า ดึงกุญแจกันอะไรอย่างนี้เริ่มมีอารมณ์ครับก็คือตบน้องไปทีนึงครับ เพราะว่าตอนนั้นมันยึกยักกันนะครับแล้วน้อง
ยายามเหมือนทำท่าจะหลังมือเราอะเราก็แบบเพี้ยเลย รู้จักกับกำนันนะคะก็ไปถามกำนันค่ะกำนันตำบลนาเกลือคุณชัยวัฒน์
อ่วมสะอาดบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานแต่ก็ไม่เคยพูดคุยกันเป็นญาติห่างๆแบบห่างมากๆ
น้องพยายามเหมือนทำท่าจะหลักมือเราเราก็แบบเพี้ยเลย